นะอ้าวไปดู กันนี่นาง โกรธ คนก็ถามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร นี่อะโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ผู้หญิงคนนี้ต้องยอมรับเป็นหนึ่งข่าวใหญ่ที่นั่นนางดิ้นอย่างนี้เลย
ซึ่งเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กถึงขั้นมีการแถลงข่าวเลยนะฮะ
ว่าเป็นเกี่ยวกับค้ามนุษย์ทั้งประเทศไทยจีนกัมพูชา
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่เมษายนเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาทำการขยายผลคือมีชาวจีนเนี่ยสวมบัตรประจำตัว
คนไม่มีสัญชาติเนี่ยหรือเอาง่ายบัตรชมพูอะ
ก็คือบัตรแรงคนที่มาทำงานบ้านเราอะไรอย่างนี้นะฮะก็
แล้วก็เข้าไปตรวจค้นอาคารย่านศรีลม ปรากฏพบต่างด้าวเจ็ดคน
ตรวจไปตรวจมาพบว่ามีการแบบว่าเหมือนเหมือนทำตั้งอุ้มบุญอะ
เขาก็เอาตึกเนี่ยมาซอยเป็นห้องห้องเหมือนครั้ง
นะครับด้วยนางสาวนางพอร์นพาเขตสกุลใช่คุณไหมนะครับซึ่งต้องหาว่าการทำผิดฐาน
ด้าวเนี่ยเป็นญาติของนางจะมาขออยู่ที่เนี่ยแล้วก็เหมือนแบบมาเป็นญาติญาติมาอยู่ด้วยกันมาเที่ยวมาขอทำงานแล้วก็ทำบัตรแรงงานต่างด้าวเนี่ยแหละในขณะเดียวกันผู้หญิงคน
เนี้ย เขามีความเกี่ยวข้อง ว่าการที่ทำอุ้มบุญประเทศจีนอะ มันตกเพยเฮดต่ำสุดเลย หัวหัวหัวหัวหัวหัวหัว เมื่อกี้หัวก็สั่นตันตันนะ เราลองเปิดไปดูสิ เมื่อกี้เนี้ย อะดูดูนะ ไม่เดี๋ยวคุณต้องดูคุณ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ก็สังเกต หนุ่ม

ได้หรือน่าจะได้กับทำความมิตรอายาทซึ่งมีหักฐานโทษกับทุกอย่างสูงเกิน๓
ภาเกียรติสกุล ได้หรือน่าจะได้กระทำความผิด อาญา ซึ่งมีอัตรา โทษจำ คุกอย่างสูงเกินสาม ดูดูตอนเขาดิ้นหน่อยดู ตอนดิ้นมีเสียงไหมตอนดิ้นอะตอนดิ้นอะอ่าตอนดิ้นตอนดิ้นตอนดิ้น อ่าตอนดิ้นหน่อย อ่าอ่า อันนี้ฟังข้อกล่าวหาละ อ่า นั่นแหละ ข้อเก่า

คือเส้นทางของเขาเนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นคนจีนเป็นคนจีนเป็นผู้หญิงจีนนี่แหละ
มาเหมือนเหมือน tourist เหมือนเหมือนคนท่องเที่ยวแล้วก็ปรากฏมาแต่งงานกับคนไทย
มาแต่งงานกับคนไทยปุ๊บมีลูกสามคนก็คือมีลูกกับคนไทยเนี่ย นะ
ปรากฏลูกสามคนนั้นก็ต้องได้สัญชาติเป็นคนไทยแล้วนางก็หย่าล้างกันไป
แล้วก็ไปแต่งงานใหม่กับคนจีนเพราะฉะนั้นลูกก็ถือว่าเป็นคนไทยแล้วถูกต้องไหม
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมีการหลอกลวงมีการทำธุรกิจนะฮะ
เกิดความเสียหายกว่าเจ็ดร้อยล้านบาท แล้วก็การอุ้มบุญของเขาเนี่ยหลังๆต้องเยอะ
ครั้งหนึ่งอะถ้าสมมุติไปทำที่ประเทศจีนเนี่ย มันตกครั้งหนึ่งอะ
เกือบสิบล้าน ห้าล้านคือถูกสุด แล้วถ้ามาทำที่นี่ อ่า
ห้าถึงสิบล้านวิธีของเขาคืออะไรรู้ไหมในสุดเขาก็จะมาซื้อคลินิก
มาซื้อคลินิกแล้วก็เอาหมอหมอมามาทำที่นี่อืม
แล้วก็หาผู้หญิงไทยเนี่ยมามาตั้งท้อง
ซึ่งคนที่ตั้งท้องเนี่ย เพอร์เฮดนะได้คนละสามละสามแสนถึงห้าแสนบาท
อืม แต่ถ้าสมมุติเราไปทำที่เมืองจีนเนี่ย การอุ้มบุญหนึ่งคนเนี่ย ทำไมครับ
อืม ก็คือถูกสุดเลยคือห้าล้านถึงสิบล้านบาทอืม
แต่ถ้ากลับมาทำที่เมืองไทยในคลินิกเมืองไทย
จะเหลืออยู่หนึ่งถึงสามล้านบาท เขาว่าอย่างนั้น
ต่อเด็กหนึ่งคนนะแล้วแม่คนที่อุ้มบุญให้เด็กน้อย
ได้สามถึงห้าแสน อืม ก็ได้ถึงสามถึงห้าแสนบาท
โพสต์ระบุว่าขั้นตอนการจ้างอุ้มบุญเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ทำในประเทศไทยทั้งใส่ตัวอ่อน จนรอคลอดน้อง อืม
ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาปรากฏว่าจากการสืบสวนเนี่ย
อย่างที่เราเล่ากันไป นะฮะ บุตรทุกคนของเขาเนี่ย
ก็เป็นคนไทยหมดเลยเพราะว่าแต่งงานกับคนไทย
ก็สืบสวนไปสืบสวนมาผู้หญิงคนนี้ทำธุรกิจเยอะมากนะฮะ
มันมันไปเชื่อมโยงกับอีกหลายธุรกิจของคนจีน
แล้วก็หมายถึงว่าพวกคนจีนเองที่มีลูกยากเขาก็จะมาทำที่นี่
อืม โดยที่หมอหมอส่วนใหญ่อะก็เอามาจากเมืองจีนนะ
ตั้งแต่การเขาเรียกว่าฝากไข่ถูกต้องไหมไม่ต้องฝากไข่แล้วมั้ง
สเปอร์เก็บไข่แล้วก็ไปเพาะแล้วถึงไปฉีดใส่ใช่ไหมล่ะ
ก็คือคนที่อุ้มท้องก็คือแค่อุ้มท้องให้เขา
เสร็จแล้วคลอดออกมาปุ๊บเด็กก็จะเป็นของพ่อแม่เขาไง นะครับ
ก็เขาก็เลยดิ้นเนี่ยทำไปทำมาสืบไปสืบมา
นางสาวนวพรเนี่ยเป็นตัวแม่เครือข่ายของทุนจีนสีเทาด้วยอืม
เจ้าตัวเนี่ยโอ้โหตีอกชกแขน เขาคงตกใจเธอ เขาตีทำไมอะ
เขาไม่ยอมรับ ไง เขารับคือเขาไม่ยอมรับอะ ดู เขารับไม่ได้อันนี้อืม
วันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคนก็เลยอยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงดิ้นนี่ไง
เราก็ถึงมาเล่าให้คุณฟังเขาทำประกอบธุรกิจเหมือนหลายหลายอย่าง
ในประเทศไทย ธุรกิจใหญ่ด้วยนะ ก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มบุญคลี อะไรบ้าง
นางก็จะมาซื้อคลินิกไหม ตอนนี้ตำรวจเขายังไม่ขยายผล
พูดไปเดี๋ยวเขาฟ้องนะก็คือ คุณกลัวด้วยเหรอ?
ฉันไม่ใช่เธอ ของเธอเกาะ คุ้มกันมันเยอะ เดี๋ยวนี้พี่จะไม่ยุ่ง
ฉันไม่ค่อยมีเกาะคุ้มกันนึกออกไหมอืม สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม